ในเรื่องนี้ค่ะต้องปรบมือเลยนะคะให้กับพลเมืองดีคือพลเมืองดีถ้าหากว่าช่างสังเกตบางครั้งเนี่ยมันก็ช่วยได้
ค่ะ เพราะอย่างคดีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของคดีโจรกรรมรถไงคะพลเมืองดีรายนี้เขาสงสัยว่าเอ๊ะรถคันนึงเนี่ยจอดทิ้งเอาไว้ท้ายหมู่บ้าน คือลักษณะเหมือนกับน่าจะถูกโจรกรรมมาแล้วมาจอดทิ้งเอาไว้ ก่อน อืม ค่ะ เออมัน
แปลกๆเนาะ เออทีนี้เขาก็เลยโทรไปหาเจ้าของโพสต์ที่มีการประกาศรถหายเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าเจ้าของยืนยันค่ะ ว่าเนี่ยรถที่ถูกขโมยมาของเขาจริง ๆ ดูสิคะอะ
ใครพบเห็นหรือมีบ่อแสติดต่อหน่อยนะคะแล้วเขาก็ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ว่าให้ช่วยกันหน่อย
ต่อมานายสมเดชเทศนานะคะเป็นพลเมืองดีอยู่ในหมู่บ้านมัสเตอร์เขาดิน
ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดประจีนบุรีเขาไปพบรถคันนี้
แล้วมั่นใจว่าสงสัยจะเป็นคันเดียวกันคือทะเบียนมันก็ใช่ ลักษณะรถก็ใช่ ค่ะ
ก็เลยโทรไปหาเจ้าของเฟซบุ๊คที่โพสต์ประกาศรถหายค่ะแล้วก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบด้วย
หลังจากตำรวจสภศรีมหาโพธิเดินทางไปตรวจสอบพร้อมเจ้าของรถก็พบว่า
เป็นรถของผู้เสียหายที่ถูกโจรกรรมมาจริง ตำรวจเลยนำรถของกลางไปไว้ที่สภ.ศรีมหาโพธิ์
นำรถไปตรวจสอบหาหลักฐานเพื่อจะติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะ
สมเด็จพลเมืองดีคนนี้เนี่ยบอกว่าเขาเห็นรถคันนี้มันจอดอยู่ท้ายหมู่บ้าน
แล้วทะเบียนรถมันไปตรงกันกับที่มีคนโพสต์ประกาศตามหารถหายพอดี
ก็เป็นรถยี่ห้อเดียวกันนะคะสีก็ใช่ ทะเบียนก็ใช่
ทีนี้ก็เลยมั่นใจค่ะเลยโทรติดต่อไปสอบถามเจ้าของโพสต์
ได้รับคำยืนยันว่ารถเขาจริงจริงเขาดีใจมากนะคะ
ส่วนหนึ่งเขาก็แบบสามารถช่วยตามหารถหายให้คนได้นะคะ
ภูมิใจกับสิ่งที่เขาทำในครั้งนี้ค่ะ นางสาวสมใจบัวศรี
คนนี้เป็นเจ้าของรถเขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ตื่นเช้ามาประมาณเจ็ดโมงเดินไปจะขับรถไปทำงาน
ปรากฏว่ารถที่จอดไว้เอาหาย ก็เลยแจ้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็โพสต์ประกาศตามหารถในเฟซบุ๊กก่อนเดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.เขาฉกรรจ์
จังหวัดสะแก้วนะคะ หลังจากนั้นตำรวจชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่ค้นหา
ภาพกล้องวงจรปิดในระแวกใกล้เคียงพบว่ารถวิ่งออกจากหน้าหมู่บ้านไป
ช่วงประมาณสิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีตัวของเจ้าของรถเนี่ยบอกว่าโอ้โห
สงสัยไม่ได้คืนแล้วแน่จนกระทั่งมีพลเมืองดีเนี่ยโทรมาว่าพบรถตัวเอง
ดีใจมากค่ะเดินทางมาดูรถตามจุดที่ได้รับแจ้งแล้วก็ยืนยันว่าใช่เลย
นี่รถเธอเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณนายสมเดชนะคะดีใจมาก
นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีรถโตโยต้าวีโก้สีเทาดำทะเบียนบใบไม้ฉอชิงแปดแปดหกนครนายก
มีคนนำมาจอดไว้ใกล้กับรถคันนี้ที่ถูกโจรกรรมมา
แล้วก็จอดทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์แล้วเหมือนกัน
ทางคณะกรรมการหมู่บ้านมีการโพสต์ประกาศตามหาเจ้าของในไลน์กลุ่มหมู่บ้านแล้วนะคะ
ว่ารถคันเทาดำน่ะของใคร คือมาจอดใกล้ๆกับคันนี้ ค่ะ ค่ะ
แต่ยังไม่มีใครแจ้งหรือติดต่อเข้ามาว่าเป็นเจ้าของรถนะคะ
ก็กลัวว่าสงสัยเป็นรถที่ถูกโจรกรรมมาอีกด้วยอีกคันนึงหรือเปล่า
ตอนนี้ก็เลยต้องแจ้งตำรวจค่ะให้ตรวจสอบติดตามหาเจ้าของต่อไปนะคะ
ก็ไม่แน่อาจจะมาจอดพักรอไว้
ใช่ไหมแล้วก็ทางแก๊งอาจจะค่อยนำไปแยกชิ้นส่วนหรืออาจจะนำออกขายเมื่อทางสะดวกอะไรก็ว่าไป
มันจอดนานผิดปกตินะคะเอาถ้าใครอยากดูข้อมูลก็ลองเสิร์ชดูนะคะว่าเป็นรถของตัวเองหรือเปล่าเนี่ยนะคะ